ท่านก็ ก็ได้ได้พูดแล้วนะผมก็ได้กรอก ประวัติกรอกอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้องตั้งใจทำงานร่วมกันนะเพราะว่า ปัญหาของประเทศชาติมีมากแล้ว
ความต้องการประชาชนก็มีมากก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันทำงาน
คิดว่าคงจะต้องร่วมมือทำงานได้นะ

ต้องตอบใช่ไหมก็ต้องตอบว่าต้องได้สินะ
ก็ถามล็อกอย่างนี้ก็ต้องตอบงั้นนะโอเคมีอะไรอีกไหม อย่างอื่นมีอะไรไหม
ต้องช่วยกันทำงานนะปัญหาของประเทศชาติที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนมีมาก
ต้องช่วยกันร่วมมือทำงานนักการเมืองก็มีประสบการณ์มากนะ
รู้ความต้องการพี่น้องประชาชนก็มาร่วมมือกันทำงาน
ตอนนี้ทุกคนก็อยากทำงานก็อาจจะมี ปัญหาในเรื่องของตำแหน่งที่มีอยู่จำกัดบ้าง
แต่ว่าก็คงต้องพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วพอจบแล้วมาทำงานร่วมกันก็ ก็
ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะนะคงไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไรแล้ว เอานักการเมืองเขาคนละฝั่งเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะไม่เป็นไรหรอกอยู่ด้วยกันได้
ไม่มีแล้วผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนประเทศชาติสูงกว่านะ
เรื่องส่วนตัวก็พอมันจบแล้วก็จบกันไป